ไม่วันเด็กนะอันนี้เป็นคุณครูใหญ่
แล้วกันนะคะคุณมาดอกไม้ลาย
ฉันเป็นเมียผอแล้วกัน
ตำแหน่งใหญ่กว่าฉันอีกนะเธออะ

นี่แหละนะคุณเขารักกันมานาน

ก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นให้ใจ

แก๊งจะแตกหรือเปล่านะคะ
สำหรับฉายาที่ได้มานางฟ้า

เขาสามารถประสานรอยร้าวกันไปแล้วใช่ไหม
คุณคืนดีมีสถานะเลิฟกันเหมือนเดิมแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะสองในเจ็ดสมาชิกนะคะ

แล้วก็วุ้นเส้นวิริธิพาเข้ามาออกงานวันเดียวกันคุณ
ก็เลยถือโอกาสเล่าโมเมนต์แห่งความประทับใจ
เพื่อนซีเนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิมด้วยค่ะ
คือนานาเขาก็จะทำคือเหมือนกับ
เขาก็ไม่ได้จะพุชอะไรใคร

เพราะว่าพื้นฐานความรักของความเป็นเพื่อนของเรามันมีกันอยู่แล้ว

หรือว่าจะมี เวลาช่วงไหนที่เราได้คุยกันพอดี
ลุ้นให้แบบดีกันมองกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ดูจังหวะ

แล้วมันก็มีจุดนั้นพอดีก็เลยเออก็ได้ดีกัน
จริงเราไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องเก่าเลยค่ะ
ก็ปัจจุบันดีกว่าเพราะว่าพวกเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ
วุ้นเชื่อว่าเราสองคนก็ไม่อยากมีใครแบบมีเป็น

เหมือนกับมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตอยู่แล้ว
แล้วพอได้คุยกันทุกอย่างมันก็สบายใจกันทั้งคู่
เวลาวุ้นคุยเนี่ยวุ้นยังถามถึงเจนนี่
เวลาเจนี่คุยเจนี่ก็ถามถึงวุ้นตลอด
ไอ้นี่ก็เออเจี๊ยมเป็นไงมั่งวะมานู่นนี่
คือถามทำไมถามทำไมถ้าไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค
เราก็ฟังเออแสดงว่าลึกมันมีบางอย่างกั้นอยู่นิดเดียว

นานาก็อยากให้ทุกคนคิดว่าถ้ามันยังมีความรักอยู่ในนั้น
มันไม่ได้มีอะไรยากมันก็จะกลับมาได้

พี่เวย์นะถ้าไม่ได้สองคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะแบบ

มันยังมีมาดมีมาดนิดมีฟอร์มหน่อย

ก็มีเหตุให้นานาต้องชี้แจงหลังมีข่าวลือ
แพร่สะพัดมาอีกนะคะว่านางเอกจอจาน
ทำร้ายทุบตีสาวใช้นานถึงสิบสี่ปีค่ะ
แถมตอนนี้ก็กำลังปิ๊งรักกับนักแสดงรุ่นน้องร่วมสังกัดด้วย
ซึ่งชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปเลยว่านางเอกจอจานที่ว่า

เดี๋ยวไปถามเพื่อนซีอย่างสาวนานาอีกทีค่ะ ข่าวลือนานาไม่ตอบดีกว่า เนาะข่าวลือคือข่าวลือเนาะ อืมจริงๆเราแอบเป็นห่วงเพื่อนขนาดไหนคะเวลามีข่าวแบบนี้ออกมา ไม่ได้สนใจข่าวลือค่ะสนใจเรื่องจริงๆมากกว่า แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าต้องให้ความ
สำคัญกับเขาที่เป็นข่าวลือสดใสตลอดเวลาแล้วค่ะคนนั้นน่ะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืมสุดยอดในการตอบคำถามก็ให้คุณนานาอีกเช่นเดียวกันนะคะ

จะไม่เอามาสะใจเอาเป็นว่าไม่ตอบแล้วกันสำหรับข่าวนี้
ส่วนจะจริงไม่จริงเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปเพราะมันเป็นแค่ข่าวลือนั่นเองนะคะ
นานาเอาอยู่จริงนะในการตอบคำถามแทนเพื่อนนั่นเองนะคะ